สิบเจ็ด
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เด็กชายซูลุยผิวหรือน้องต้าแง

แต่ต้องเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด
เมื่อลูกชายวัยกำลังสนหายตัวไป

ตำบลสระพังลานอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาปูพรมสแกนพื้นที่
ขณะเดียวกันเจ้าของไร่อ้อยยอมตัดต้นอ้อย
เปิดพื้นที่ให้ค้นหาเด็กท่ามกลางความหวังแต่ไร้วี่แวว
ครอบครัวต้องหันไปพึ่งศัยศาสตร์
ผ่านไปเก้าวันไม่มีปฏิหารพบศพน้องต้าแงในร่องน้ำกลางไร่อ้อย
แต่สภาพศพไม่ปกติท้องแตกเหมือนถูกสัตว์กัดแทะ
ผู้เป็นแม่ร่ำไห้แทบขาดใจหลังพบร่างลูกชายซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจของเธอ
จากสภาพศพพ่อแม่ยังคาใจเพราะเชื่อว่าต้าแง่ถูกทำร้าย
และไม่น่าจะเดินไปได้ไกลถึงห้ากิโลเมตร
ตำรวจเร่งคลี่คลายคดีนำตัวในฝนวัยสามสิบสองปีหนุ่มออทิสติก
พัฒนาการทางสมองเท่าเด็กห้าขวบซึ่งมีบ้านใกล้จุดเกิดเหตุ
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำโดยนักจิตวิทยาสหวิชาชีพ
เขายอมรับว่าพาเด็กไปเล่นน้ำในไร่จนพลัดตกน้ำ
แต่ช่วยขึ้นมาไม่ได้เพราะอุ้มไม่ไหว
แต่ครอบครัวและชาวบ้านไม่เชื่อว่าในฝนทำเด็กตาย
เชื่อว่าเขาตกเป็นแพ้รวมตัวเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ขอให้ตำรวจกองปราบรามเข้ามาทำคดี
แจ้งเอาผิดตำรวจสิบสองนายปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำรวจแถลงปิดคดี
หลังรวบรวมพยานหลักฐานประกอบผลชนสูตรแพทย์สามสถาบัน
ยืนยันตรงกันว่าเด็กไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ออกหมายจับในฝนในข้อหาพรากผู้เยาว์
สรุปในฝนพาเด็กไปแต่ไม่ได้ทำร้ายหรือฆาตกรรม
เมื่อรู้ผลคดีพ่อแม่ต้าแง่เศร้า
ถูกผลักดันออกนอกประเทศหลังเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทนายอนันต์ชัยชัยเดชเผยอัยการส่งคืนสำนวนให้ตำรวจ
เนื่องจากเห็นว่ากระบวนการสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เพราะในฝนเป็นผู้พิการทางสติปัญญา
ตามกฎหมายต้องงดการสอบสวนให้แพทย์วินิจฉัยก่อน
แต่ตำรวจดำเนินคดีกับในฝนการสอบสวนจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย
สุดท้ายมีคำสั่งงดสอบสวน
ครอบครัวจึงฟ้องเรียกค่าเสียหาย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติสองล้านบาทฐานละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ปิดฉากชีวิตหนูน้อยหนึ่งชีวิตที่ต้องสังเวยความตาย
และจากไปก่อนวัยอันควร